ภารกิจการล่าตัวเสียแป้งที่เทือกเขาบรรทัศน์วันที่ สิบเอ็ด นะครับ
ในช่วงเวลาหัวค่ำแบบนี้การทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นั้นจะเป็นอย่างไร
ติดตามรายงานสดพร้อมกันครับกับคุณแซคนัทวินทองย้อย
นักข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากบ้านพูดอำเภอตะโหมดจังหวัด

รถที่มีความแปลกไม่เหมือนกับรถของชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ครับคุณผู้ชมครับซึ่งอย่างบริเวณด้านหลังคุณผู้ชมครับเดี๋ยวทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะพาคุณผู้ชมมาดูจุดนี้นะครับเนื่องจากว่าก็มีการตั้งตรวจนะครับสกัดรถทุกคันนะครับเดี๋ยวจะให้ดูการปฏิบัติการของหน้าที่

คุณผู้ชมเดี๋ยวเขาเนี่ยจะเริ่มดูนะครับว่า
เป็นรถที่เดินทางมาจากที่ไหนนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็จะมีการสอบถามกับทางด้านชาวบ้านเหมือนกันนะครับ
แล้วก็ดูด้วยนะครับว่าเป็นคนในพื้นที่หรือเปล่านะครับ
จุดหมายปลายทางไปพื้นที่ไหนก็จะมีการส่องไฟเข้าไปดูแบบนี้เลยนะครับ
ซึ่งชาวบ้านหลายคนก็บอกว่ากิจวัตรประจำวันตรงจุดนี้

จากเดิมที่มีการสัญจรตามปกติก็ต้องมีการตรวจด่านกันแบบนี้นะครับ
นี่แหละฮะอย่างพี่คนนี้เนี่ยไม่รู้ว่ามาจากไหนคุณผู้ชมครับ
ก็ตรวจเสร็จแล้วเนี่ยถ้าไม่มีอะไรนะครับก็จะสามารถปล่อยรถไปได้เลยนะครับ
อย่างพี่คนนี้นะครับก็หลายคนเนี่ย
ชาวบ้านในพื้นที่นะครับบอกตรงกันคุณผู้ชมครับ
ว่าเรื่องของการตั้งจุดนะครับสกัดกั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมาตรการ
การที่จะคัดกรองนะครับคนที่จะเข้ามาพื้นที่บริเวณเขาหัวช้าง
บริเวณทางด้านเทือกเขาบรรทัศน์นะครับซึ่งก็เป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า
ตรงจุดนี้เองนะครับห่างจากทางด้านหมู่บ้านตระ
ถ้าจะต้องเดินเนี่ยก็ต้องใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันเลยนะครับ
ระยะทางก็ห่างกันค่อนข้างที่จะเยอะแม้ว่าจะมีเทือกเขานะครับ
ในการเดินข้ามไปเนี่ยอาจจะไม่ได้มากนักเท่าไหร่นะครับ
อย่างจุดนี้เองนะครับคุณผู้ชมครับด้านหลังนะครับก็มีฝ่ายปกครองนะครับ
จากที่อำเภอกงหลาจังหวัดพัทลุงเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับทางฝ่ายปกครองนะครับ
ฝ่ายปกครองที่ที่อยู่ในพื้นที่นะคุณผู้ชมครับ
วันนี้นะฮะเดี๋ยวคุยกับทาง พี่เขาหน่อยนะครับ
พี่ครับเป็นยังไงบ้างฮะการตรวจคัดกรองบริเวณจุดนี้
เห็นว่าตั้งกันยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยแล้วก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะจับเสียแป้งได้หรือเปล่า

ตอนนี้ยังสงสัยอยู่ว่า คนร้ายยังอยู่บนเทือกเขาอยู่
หรือมีคำสั่งต้องตรวจสอบรถทุกคันที่ผ่านทางนี้ เพื่อเพื่อเขาจะได้ ขนเสบียงไปให้นะครับ

อีกสักทีจะสื่อสารกับทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนยังไงดีครับ
ก็บอกให้อย่างเดียววันนี้ก็ต้องมีความอดทน
เพราะผู้ร้ายมันก็เป็นธรรมดาเขาก็ต้องหลบหนี
เราก็เจ้าหน้าที่ก็ต้องดูแลความปลอดภัยของพี่น้อง

จะพยายามพยายามคุยกันกับทุกเจ้าที่ทุกฝ่ายให้
ชาวบ้านก็ได้ทำมาหากินอย่างปกติ
มันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นครับ ตรงไหนที่ลำบากมันก็ตรงนั้นแหละที่เขาจะมานะเพียงแต่สันนิษฐานอย่างเดียวนะไอ้ข้อมูลต่างๆเราก็ ไอ้เรื่องบนบนเขาเราไม่เคยได้ขึ้นไปเพียงแต่รับผิดชอบจุดสกัดตรงนี้ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ

ในการที่จะคัดกรองคนเข้าคนออก

จุดเนี่ยคุณผู้ชมครับมีเจ้าหน้าที่ประจำทุกจุดเลยนะครับ
เพราะว่าเส้นทางนี้อย่างที่เราบอกกันนะครับว่าอยู่เรียบกันกับทางด้านเทือกเขาบรรทัดนะครับ
แล้วก็ยังไม่รู้เลยครับคุณผู้ชมครับวันนี้วันที่สิบเอ็ดแล้วเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการอยู่ที่บริเวณบนเทือกเขาบรรทัด
บนที่เขาหัวช้างเองด้วยแต่ขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับเราก็ยังไม่เห็นถึงความเคลื่อนไหวนะครับ
ว่าเสียแป้งเนี่ยมีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์
ตอนนี้ทำได้เพียงแค่การส่งเจ้าหน้าที่สลับผลัดเปลี่ยนกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ในการขึ้นไปบนเทือกเขาบรรทัศน์และเขาหัวช้างเพื่อที่จะตามไล่ล่าเสียแป้งครับ
คุณผู้ชมครับณัฐวินทองย้อยไทยรัฐทีวีรายงานสดจากเขาหัวช้างจังหวัดพัทลุงครับ
ครับคุณแซคนัทวินนะฮะนี่คือบรรยากาศล่าสุดในช่วงหัวค่ำนี้
การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะฮะก็เข้มงวด
บนเขาเองก็เข้มงวดข้างล่างเองก็เข้มข้น
แล้วจุดนั้นเป็นเหมือนกับสี่แยกใหญ่ด้วย
ทุกทางเนี่ยจะมีทั้งตำรวจมีทั้งฝ่ายปกครองสกัดกั้น
แล้วก็ตรวจดูว่ารถต้องสงสัยมีไหม
คนแปลกหน้าแปลกถิ่นเนี่ยมีหรือเปล่าจะไปไหนกัน
เพื่อความปลอดภัยและตามล่าตัวเสียแป้งให้ได้ครับ
คือคุณแซคนัทวินเนี่ยรายงานข่าวเกี่ยวกับจุดตรวจจุดสกัด
บนท้องถนนใช่ไหมคะรอบเขาบรรทัศน์
ทีนี้มิ้วขอเล่าเรื่องนี้นิดนึงก็แล้วกัน
คือเมื่อวานนี้ค่ะมีสำนักข่าวหนึ่ง
รายงานข่าวในลักษณะที่ว่าทำการทดลอง
สมมุติว่าเสียแป้งซ่อนตัวอยู่ท้ายรถเก๋ง ครับ
แล้วมีคนขับรถผ่านด่านของเจ้าหน้าที่
ที่เป็นจุดตรวจจุดสกัดจะเกิดอะไรขึ้น
การทดลองของสื่อสำนักดังกล่าวเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ไม่ตรวจภายในรถ
ไม่เปิดดูไม่ตรวจแล้วรถก็ผ่านไปได้เลย
ก็เกิดการตั้งคำถามว่าโอ้โหแล้วแบบนี้

ผ่านจุดตรวจจุดสกัดของเจ้าหน้าที่ก็หนีไปได้เลยอะสิ

ลักษณะตำหนิการทำงานของเจ้าหน้าที่
ล่าสุดวันนี้เจ้าหน้าที่ขอออกมาชี้แจงนะคะ
เราก็ต้องนำเสนอการชี้แจงของเจ้าหน้าที่ด้วย
ก็ต้องยอมรับว่าเจ้าหน้าที่เขาทำงานกันหนักนะน้องคิง
พลตำรวจรีพัทรวิทย์คีตมณฑนียกุลนะคะ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดตรัง
บอกว่าการจำลองเหตุการณ์ของสำนักข่าวแห่งหนึ่งเนี่ย
คือขออธิบายแบบนี้ดีกว่า
พื้นที่การปฏิบัติงานของตำรวจภูธรจังหวัดตรัง

แบ่งกำลังปิดล้อมเป็นวงรอบ
ด้านในหุบเขาเป็นวงรอบการปิดล้อมชั้นใน

ส่วนด้านล่างเขาทุกทิศทางโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดตรัง
ก็เป็นวงรอบการตรวจราชั้นกลาง

ก็จะคอยตรวจสอบอีกชั้นหนึ่ง
สำหรับการตั้งจุดตรวจในชั้นกลางหรือไข่ขาว
ความเข้มมันจะต่างกัน
จุดไข่ขาวเนี่ยตำรวจไม่สามารถเรียกตรวจรถทุกคัน

เพราะกระทบต่อการใช้ชีวิตของชาวบ้านในพื้นที่
เนื่องจากว่าตอนนี้ชาวบ้านในพื้นที่
เขาเรียกร้องให้ตำรวจออกไปจากพื้นที่แล้วนะ
เพราะเขาเข้าป่าทำมาหากินกันไม่ได้

คือตำรวจเนี่ยก็ออกตรวจทุกวัน
ผู้บังคับบัญชาเองก็ไปให้กำลังใจลูกน้อง
ตำรวจเข้าใจว่าทุกคนทำงานกันยังไง
ต้องเสียสละยังไงต้องอยู่ห่างไกลครอบครัว
เลยอยากวิงวอนว่าเข้าใจการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วย
อย่ามาตำหนิมาจับผิดอะไรกันเลย
ให้กำลังใจกันไม่ดีกว่าเหรอ
เพราะฉะนั้นการตรวจเนี่ยบางทีเนี่ยเราจะไปตรวจรถทุกคัน
ตรวจคนทุกคนเนี่ยก็จะกระทบกับการดำเนินชีวิตของชาวบ้าน
เพราะฉะนั้นอยากจะวิงวอนว่าขอให้เข้าใจการทำงานเถอะครับนะครับ

เพื่อจะได้ยืนระยะต่อไปได้
เราก็ไม่รู้ว่าภารกิจนี้จะเสร็จสิ้นเมื่อไหร่
หรือจะต้องยืดระยะยืนระยะต่อไปอีกยาวนานขนาดไหน
ก็ให้กำลังใจกันน่าจะดีกว่าครับ
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่จุดที่มีการจำลองเหตุการณ์
ของสำนักข่าวสำนักนั้นน่ะนะคะ
ก็ตรงด่านเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ห้านาย
มีอาวุธยืนตรวจคุมเข้มกันอยู่
ก็จะเน้นตรวจรถนอกพื้นที่ค่ะ
หรือว่ารถที่มีการขนสัมภาระ
ชาวบ้านที่ขับรถผ่านด่านตรวจตรงนี้ก็ให้ข้อมูลว่า
ขับผ่านเส้นทางนี้เป็นประจำ
ก็ได้ดูข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการไล่ล่าตัวเสียแป้งนะ

มันก็กระทบกับการใช้ชีวิตของชาวบ้านจริงนั่นแหละ
กระทบบ้างนิดหน่อยไม่ถึงขั้นที่หนักหนาสาหัสอะไร
ก็พอผ่านจุดตรงนี้เจ้าหน้าที่เขาเข้มงวด
เขาเรียกดูรถตลอดนะตรวจสอบดูทั้งขาเข้าและขาออก
นิดหน่อยนิดหน่อยครับลำบาก การเดินทางอะไร มันก็ลำบาก ก็ต้องหยุดตรวจ
อืมตรงนี้เขาตั้งด่านเราต้องเนี่ยช่วงนี้เราต้องผ่านสักกี่ด่าน
อ่า ด่านหนึ่งครับ ใช่ ด่านหนึ่งก็ด่านนี้ด่านเดียว การตรวจเจ้าที่คุมเข้มไหมหรือยังไง
ก็คุมเข้มครับ เข้มนะก็ขอดูตลอดทุกครั้งไหม ตลอด
ถ้าขาออกจะดูตลอดไหม อ่าดูครับดูทั้งเข้าทั้งออก ทั้งเข้าทั้งออกเลยนะ
อืมก็มีคำชี้แจงมาแบบนี้จากเจ้าหน้าที่แล้วก็เป็นเสียงสะท้อนของชาวบ้านด้วย นะคะครับ
การทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยเหนื่อยหนักแล้วก็ยากลำบากมาก
นะฮะสิบเอ็ด วันแล้วที่ต้องปิดป่าเพื่อตามล่าเสียแป้งนะครับ